นับคู่มวยน็อกนะครับคุณเอกชุมพรมีการรวบรวมมาให้
เดินเข้าหาครับย่างสามขุมเข้าไปมุมแดงโอ้โหโดนแข้งซ้ายดอกนี้ร่วงเลยนะครับ
เอกวีมกรุงเทพธนบุรีครับหรือว่าหาญศึกเล็กเดิม
ก่อนหน้านี้จะเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าชื่อล่าสุดจะไฉไลหรือเปล่า
เดินเข้าหาต่อครับ ดูจังหวะนี้ครับภาพช้าแข้งซ้ายนะครับ
จะบอกว่าเข้าก้านคอก็ไม่ใช่ครับติดท่อนแขนแต่ก็โดนนับแปดนะครับ
ดูมีพิรุษนะครับจังหวะเมื่อสักครู่
เดินเข้าหาต่อครับขณะที่น้ำเงินก็ต่อยทรงตั้งรับนะครับ
จรวดศึกกกรรมนาศสับศอกขวาดอกนี้ครับ
ถึงกับเซไปเลยเดินเข้าหาต่อเจอเสียบเข่าซ้ายซ้าย
แล้วก็อีกทีโอ้โหสี่เม็ดจัดไปเลยครับ
เรียบร้อย ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมลาเหลี่ยวครับไปแล้ว
เดินคอตกเข้ามุมเลยครับเอกวี
ดูภาพช้านะครับนี่จังหวะสับสอกลงไปครับ
แล้วก็เสียบเข่าช็อตสุดท้ายสี่ดอกติดเลยนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้ช็อตแรกที่โดนนับแปดคือช็อตเตะก้านคอแหม่ไปติดท่อนแขนโดนนับได้อย่างไรครับ
เรื่องนี้น่าสงสัยนะครับเดี๋ยวคงจะถึงศาลไคฟง
แล้วก็ต้องให้ท่านปาวุ้นจิ้นตัดสินกันต่อไปครับ
เอาเปลี่ยนมาดูอีกคู่นึงคู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้
มุมแดงหนึ่งพยักษ์พอหลักบุญน้ำเงินจอมทองเพชรสี่หมื่น
แม่เพชรสี่หมื่นตัวก่อนหน้านี้นี่เข้าวินไปแล้วนะครับรับอาชีพแสนสองด้วยเดี๋ยวดูครับ
จะตามเพื่อนร่วมค่ายไปได้หรือเปล่าอ้าวจังหวะแรกศอกครับโอ้โหถึงเลือดแล้วนะครับ
มวยคู่นี้เลือดท่วมหน้าเลยครับแล้วก็สับสอกดอกสุดท้ายเรียบร้อยนอนหงายพึงเลย
กรรมการโบกมือบายบายไม่นับเลยนะครับ จังหวะสับลงไปหูทิ้งทั้งไหลเลยครับหนึ่งพยัคฆ์
โอ้โดนมาหลายขนาดแล้วนะครับเลือดท่วมหน้าครับ แล้วเจ้าตัวเองก็มึนด้วยครับ
แต่ว่ามาปิดฉากช็อตสุดท้ายด้วยศอกซ้ายดอกนี้ครับโอ้โหง้างมาแต่ไกลทิ้งลงไปทั้งไหล่
เรียบร้อยครับ นอนหงายผึ่งหยีตาเลยนะครับ ก็ชนะน็อกไปยกที่สองครับ

แล้วครับปิดท้ายด้วยโปรแกรมสัปดาห์นี้เปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสาร์ที่ สอง มกรานะครับ
เปิดหัวคู่แรกนี่แดนบุรพาเล็กเจอกับเด่นชุมพรแหมรายนี้ที่เกิดชุมพ

หลายโปรโมเตอร์แย่งตัวกันเหลือเกินนะครับ
ส่วนคู่รองกับคู่เอกนี่เป็นศึกล้างตา

จะเจอกับโชชัยขณะที่ไข่หวานเล็กตามล่าแค้นกล้องนครบาน
ทั้งหมดก็คือศึกยอดมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรลาไปแล้ว สวัสดีครับ